นี้มาดูหน่อยข้างหลังนี้ฟุ้งเลยควันขาวแบบนี้
นี่ที่ดอมทำคืออะไรกำลังฉีดถังดับเพลิง
ไม่ใช่ฉีดดับไฟแต่ฉีดทำอะไรลองดูพฤติกรรมเขาหน่อยค่ะ ซ้อมกู้
ซ้อมดับไฟไง เออ ลองดู

เดี๋ยวถาม พี่เบิร์ต ก่อนตรง ไหนไฟ ไฟ ไหม้คนในร้าน ตะโกนไฟ ไหม้ ไหนไฟ ไหนไฟ

ก็ไม่มีไฟแล้วก็จะฉีดทำอะไรล่ะน้ำแข็ง
ก็นี่ไงฉีดทำเพื่อ ฉีดทำเพื่อหลายคนถาม
ไอ้บ่อตรงกลางนั่นคืออะไรบ่อตกกุ้งคุณผู้ชม

เห็นคนที่นั่งอยู่ลุกแบบลุกหนีเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่อันนี้มุมนี้เป็นมุมกว้างตั้งแต่เขาเข้ามาก่อเหตุ
ผู้ชายคนนี้ตั้งแต่หยิบเลยอะเออ

คนเสื้อแดงทางขวาตอนแรกยังงงฉีดอะไรกันวะ

เนี่ยไม่ได้ฉีดฆ่าเชื้อโควิดค่ะคุณผู้ชม
แต่เขาฉีดทำไมต้องฟังในข่าวนี้นี่
เจ้าของร้านเนี่ยคือคุณธนทรเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดขึ้นคืนคริสต์มัสเลย
ไม่ได้ไปฉีดอีโฟมขาวจะปาร์ตี้คริสต์มัสหรืออะไรนะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่ม
ผู้ชายคนนี้ลุงคนนี้ค่ะเขาขับรถเบนท์สีดำมามาจอดกลางร้านเลยนะ
แล้วมากับเพื่อนอีกห้าคนไล่ตรงที่เขาจอดมันเป็นทางเข้าออกของร้านด้วย
ทีนี้พนักงานก็บอกว่าเออพี่ครับพี่ครับ

จัด วี วี ไอ พี เลยนะแล้วพนักงานบอกว่าเออพี่ครับพี่ครับ
จอดตรงนี้ไม่ได้ครับเอาไปจอดที่ลานจอดรถนะ
เขาก็ถอยออกไปทีนี้คุณผู้ชมดูจังหวะที่เดินเข้ามา
คือมันตอนแรกก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้นะเขามาสั่งอาหารมาสั่งเครื่องดื่ม
ท่าทางเขาเหมือนเมาแล้วแหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
พนักงานก็พอสั่งเสร็จอาหารมาเสิร์ฟไปขอเก็บตังค์ไง
แต่ฝั่งลุงคนนี้บอกว่าไม่จ่าย

เขาโชว์การ์ดเบ่งมีบัตรเบ่ง

เดี๋ยวไอ้บัตรเบ่งนี่มันสมัยพี่หนุ่มเลยนะ

ก็นี่ไงเอาบัตรเหม่งมาโชว์รู้จักกับผู้ใหญ่

ปลาแก้วพังเก้าอี้แล้วเอาถังมาฉีด

ถามว่าจะเปิดต่อไปยังไงไอ้ตรงบ่อกุ้งตรงนี้
ไม่ได้เปิดไม่ได้แล้วนี่ต้องหยุดไปแล้วต้องทำความสะอาด
นี่ตอนที่นักข่าวไปดูหลังจากเกิดเหตุการณ์ดูสิเห็นไหม

ก็เนี่ย ต้องย้ายไม่ก็ตายไปแล้วนะ
ใช่แล้วทางเจ้าของนะ
พี่เขาก็เลยเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ
ที่โรงพักแม่โจ้จะให้ตามตัวลุงคนนี้เสื้อแดงเมื่อกี้เนี่ยนะ

เสียหายทั้งหมดคุณผู้ชมดูสิภาพซ้ายกับภาพขวา

แล้วมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยน่าจะประมาณ

แต่นี่ยังไม่รวมนั่นนะพี่เบิร์ตปิดกี่วัน
แต่ละวันลูกค้ามาโต๊ะหนึ่งจ่ายเท่าไหร่

น่าจะจ่ายสองหมื่นนี้น่าจะจ่ายแพงกว่าที่กินนะ

ถ้าใครถ้าใครไม่ไม่รู้ว่าบัตรเบ่งเป็นยังไงนะ
เขาจะเอานามบัตรของคนใหญ่คนโต
แล้วก็เซ็นข้างหลังบอกว่าดูแลให้ด้วย
แล้วก็เซ็นชื่อนัทพงศ์มุธมัติอะไรอย่างนี้

น้องก็บอกเนี่ยฮะผมรู้จัก

แต่ถ้าเป็นบัตรเบ่งแล้วเขียนชื่อนัทพงศ์มุมัติ